ของน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องปลากันหน่อยนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของเรียนความเรื่องเศร้าที่อุบลราชธานี
เขาเขียนเรียงความเรื่องของความลำบากของตัวเขาเองนะครับ
สุดท้ายตอนนี้มีคนเข้าไปช่วยจำนวนมากนะครับ
ซึ่งยอดเงินบริจาคทั่วประเทศจากผู้ใจดีทั้งหลาย
ตอนนี้ยอดเงินในบัญชีนะคะมีมากกว่า สามแสนบาทแล้วนะคะ
ซึ่งน้องปลาเองก็เตรียมที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้กับเพื่อน
นักเรียนร่วมชั้นอีกสามคนที่มีฐานะทางการเงินยากลำบากเหมือนกันค่ะ
เด็กหญิงเกษมศรีบุญสัยหรือว่าน้องปลาอายุสิบสี่ปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนวัดสวายน้อยวิทยาอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าของเรียงความเรื่องความเศร้าที่เคยคิดฆ่าตัวตายหนีความลำบาก
จนมีประชาชนมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวและเป็นทุนการศึกษากว่า สามแสน บาทแล้วค่ะ
เด็กหญิงเกษมศรีบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเงินที่ได้รับบริจาคจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็กำลังใจที่ดีค่ะ
หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนให้สูงที่สุดแล้วก็จะทำตามความฝันที่ที่หนูได้สัญญาไว้กับให้ที่หนูได้สัญญาไว้กับพ่อแม่
นอกจากนี้เงินส่วนหนึ่งนะคะเด็กหญิงเกษมศรีจะแบ่งให้กับเพื่อนร่วมชั้นอีกสามคนค่ะที่มีฐานะทางการเงินยากลำบากเหมือนกัน
นายสุบินบุญใสอายุ หกสิบเอ็ด ปีผู้เป็นพ่อนะคะบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจที่ดีขึ้นพร้อมขอบคุณทุกคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนกรณีที่ลูกสาวจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้กับเพื่อนร่วมชั้นเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ และก็ดีใจที่ลูกมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ